รอบสองนี้นะฮะเกมนะฮะ
สามารถที่จะตีตื้นขึ้นมาได้นะ

พี่หยองต้องเป็นคนเลือกแล้วล่ะครับ
ว่าจะเลือกเล่นเกมอะไรระหว่างบ้าท่าเปิดแผ่นและไม้กระดกอย่าตกซี่

หนึ่งเครื่องเล่นที่มีชื่อว่าบาทาเปิดแผ่น
กระดกอย่าตกสิผู้เข้าแข่งขันจะต้องทรงตัว
อยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด
พร้อมกับตอบคำถามจากพิธีกรให้ได้มากที่สุด

สิริตกลงสิริเรื่องอะไรคะ สี่ธัน

อะหมายเลขสี่สิริบอกมา

และทีมหย่องลูกหยีได้เครื่องเล่น

เออสิริครับโอเคไหมครับสิริ หวาดเสียวเล็กน้อย

พร้อมค่ะ หกสิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

เกาะช้างใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตตอบ

เกาะเสม็ดใหญ่กว่าเกาะสมุยตอบ

เกาะพยามอยู่จังหวัดระนองตอบ

หวัดตรังตอบ เฮ้ย ถูกมั้ง
เกาะล้านมีคนหัวล้านตอบ

เกาะแน่นๆนั่นหน่อยนะน้องนะเป็นชื่อเกาะตอบ

เกาะหวายอยู่จังหวัดจันทบุรี
อยู่จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
มากๆครับน้องสิริ
ไม่ใช่น้องหนิมครับน้องหนิม
อยู่บนเครื่องเล่นได้ตั้งหกข้อ
หรือเพราะรูปร่างอันกระทัดรัดน่ารักของน้องหนิม
ที่เบาหวิวอยู่บนเครื่องเล่นของเรา
แต่ดูน้องหนิมทำหน้าเข้า โอ้ย
น้องครับอย่าทำหน้าแบบนั้นออกทีวีสิครับโอ้ย
มันสวยอะ สวยมากเลยเฮ้ย

หนาวมาก หนาวกว่าลำปาง
เออนะมาเฉลยกันนิดนึงนะฮะ
เกาะช้างใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตนะฮะ
หนิมตอบว่า ผิดนะข้อนี้ได้คะแนนนะฮะ
เกาะช้างเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ตารางกิโลเมตร
ส่วนภูเก็ตมี ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร
เกาะพะยามอยู่จังหวัดระนองไปตอบผิดจริงๆ
ถูกแล้วนะฮะเกาะราวีอยู่จังหวัดตรังนะฮะผิดนะฮะ

อยู่จังหวัดสตูลฮะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาอืม
ได้ไปสี่ข้อสี่คะแนนครับ
ยเครื่องเล่นด้วยน้องหนิม ทีมนี้รับไป สี่ คะแนน
กับเวลาที่เหลือ สามสิบเอ็ด วินาที
ได้ มากกว่า นั้นค่ะ ค่ะ น้อง ไอซ์ห้าม พิงนะคะห้าม เกาะด้านหลัง

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ถูกค่ะ ลุย ยังแม่เฉียบลุย ยัง
เกาะเสม็ดเกาะทะลุเกาะพิทักษ์ทั้งหมดอยู่จังหวัดชุมพร

เกาะสีชังเป็นอำเภอตอบ
เกาะตาชัยมีตาชัยเป็นเจ้าของตอบ

เกาะลันเตาอยู่จังหวัดกระบี่

ผมขอดูหน้าคนที่มันบังคับเครื่องเล่นหน่อยสิ
ทำไมถึงทำกับน้องไอซ์ของผมแบบนี้โอ้โห
ดูสิน้องเขาเนี่ยเวลาที่เขาตอบเนี่ย
สบายสบายรอฟังคำถามแบบชิวๆนะรักจะตาย
ทำไมต้องไปเร่งเครื่องเล่นให้แรงด้วยเฮ้ย
ทำได้ไม่น้อยนะฮะ แต่น้อยมาก
พูดยังไงเนี่ยน้อยไม่น้อย มากบ้า บอโถ่เอ้ยนะฮะ

เกาะเสม็ดเกาะ ทะลุเกาะพิทักษ์ ค่ะ

ตอบว่าผิดใช่ไหม คิดว่าเสม็ดอยู่ระยองใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ชุมพรมีหนึ่งเกาะที่ชื่อเกาะเสม็ดเหมือน กัน อ๋ อ
นะฮะ ข้อ นี้เลย ไม่ได้คะแนนไปโถ มาหลอกน้องอะ

นิสัยไม่ดีเลย

ตอนนี้น้องไอซ์ทำคะแนนเพิ่มให้กับทีม
มีคะแนนรวมเป็นหกคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกสิบแปดวินาที

เกาะลันลาอยู่ใกล้เกาะลันตาตอบ

เกาะเสม็ดมีเม็ดมะม่วงตอบ

เกาะกูดมีหาดไก่แบ้ตอบ

เกาะตะปูอยู่ใกล้เกาะค้อนตอบ

ใครฟังทันบ้างครับว่าก่อนที่คุณปอเนี่ยจะลงไปเนี่ย

เกาะตะปู
ตามกู
ทำไมไม่ตอบว่าถูกหรือผิด

โอ้โหนะฮะมาเฉลยกันนิดนึงนะฮะน้องปอ
เกาะลันลาอยู่ใกล้เกาะลันตาผิด
ลันลาไม่มีนะฮะอยู่ที่ที่ไหนก็มีความสุขได้เหมือนกัน แน่นอน
เกาะเสม็ดมีเม็ดมะม่วง แหมของจองกันดีจริงๆเอ้ย บ้าแม่
เกาะไหนมันก็ไม่มี นะฮะ อันนี้ได้ไปนะฮะเอ้ยมีหลายเม็ด
อีกอันหนึ่งเกาะตะปูอยู่ใกล้เกาะค้อน แล้วไปอะไรเกาะเกาะเกาะเกาะเกาะทำไมอะเขาให้ตอบผิดแล้วถูก เหรอเหรอเหรอเหรอถ้าจะตอบจะตอบว่าผิดหรือถูก เออผิดนะไม่มีเกาะค้อน อ้าวเนี่ย มันกำลังไหลไงครับ
เอาไปสามข้อสามคะแนนครับ นี่ รวมวัยรุ่นทั้งสามคนแล้วทำไปได้เก้าข้อเก้าคะแนนครับ ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาลุ้นนะฮะว่าตลกนะครับที่สูงอายุเนี่ยเขาจะได้ ไปกี่ข้อ ฮะตลก เบี้ยอย่างชีพพอกันแหละช่วงหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ไม่ใช่ตลกสูงอายุ ตลกเบี้ยยังชีพ ไม่ใช่